อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกัน
หลังจากที่พอใช้แล้วเนี่ยปัญหามันก็ลดน้อยลง
แต่บางทีในต่างประเทศมันก็มีปัญหา
เพราะว่างบประมาณมันค่อนข้างถูกกว่า
สมาคมประกาศแล้วว่าจะไม่ใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับ
คือถ้าอยากจะใช้ก็ใช้ได้ แต่ว่าสโมสรต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองนะครับ
ซึ่งทีมเจ้าบ้านเนี่ยต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายและต้องมีห้องรับรองสำหรับวางระบบ

ซึ่งสมาคมก็เตรียมนะครับเตรียมที่จะวางแผนตรงนี้ไว้แล้ว
แต่ปัจจุบันนี้นะครับเราเล่าไล่เรียงให้ฟังเหมือนกันว่า แต่ละเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
อยู่ที่การยอมรับของคนที่ใช้มากกว่า
มองเห็นปัญหาไหมหรือมองเห็นข้อดีข้อเสีย
อย่างไรก็เอามาชั่งน้ำหนักกันเอาครับ
ซีซั่นมาสมาคมได้จัดทั้งสองระบบ

และก็จะพยายามใช้กับทุกทีมนะครับ

เพื่อให้ ทุกสโมสรได้สัมผัส

เพราะว่าในวันที่หนึ่งเมษายน
จนกว่ามีความชัดเจนนะครับ
แต่ก็ได้รับการร้องเรียน
ร้องขอจากสโมสรต่างๆว่า
ไปใช้ในแมทการแข่งขันของเขา
ซึ่ง ก็เรียนสโมสรเหล่านั้นว่า
ถ้าท่านต้องการให้ท่านร้องขอมา

แต่ท่านจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย

ผู้ตัดสินหลังประตูในสามรายการสำคัญนะคะ
มีการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่จอแดน
ฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ที่สหรัฐอารับเอมิเรต

อย่างเป็นทางการก็ต้องมีการประชุมเชิงปฏิบัติการอีกครั้ง
ก็จะน่าจะมีมติเป็นที่ทราบกันในช่วงเดือนเมษายน